ท่านผู้ชมครับมีอีกคดีหนึ่งนะครับ
ที่ญาติเขาก็ยังติดใจเรื่องสาเหตุการตายของหญิงสาวคนหนึ่ง
หญิงสาวคนนี้เป็นชาวขอนแก่นนะครับเข้ามาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ

ก็หายตัวออกไปจากห้องพักสองวัน

มาพบอีกทีเป็นศพลอยอยู่ในคลองใกล้ที่พัก
เบื้องต้นเนี่ยบอกว่าน่าจะฆ่าตัวตาย
เพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ

ไม่มีมูลเหตุอะไรที่ผู้ตายเนี่ยจะต้องไปฆ่าตัวตายแบบนี้

โดยมีการเปิดเผยร้องเรียนเรียกร้องถามความเป็นธรรมออกมาจากทางโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ก่อนนะครับ
เริ่มต้นก็จากการตามหาก่อน
หาหญิงสาวที่หายออกจากห้องพักย่านบางแคร์
บริเวณซอยเพชรเกษมแปดสิบสี่นะครับ
ตั้งแต่สองทุ่มสี่สิบนาทีของวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็มีคนที่ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์ตามหา
โดยระบุว่าผู้หญิงที่หายไป ไม่ได้พกโทรศัพท์แล้วก็กระเป๋าสตางค์ไปด้วย
โพสต์ข้อความระบุว่าขอพื้นที่ตามหาน้องหน่อยค่ะ
น้องชื่ออมิตาทองสมบัติชื่อเล่นแตง
น้องหายออกไปจากหอพักและไม่กลับมาห้องอีกเลย
เข้าไปดูที่ห้องของทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ไม่ได้พกโทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์ไปด้วย
วันที่ออกไปใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีอ่อนพริ้ว
ถ้าหากใครพบเจอรบกวนติดต่อด่วน
ตอนนี้ทุกคนและญาติของน้องเครียดมาก
ขอให้เพื่อนปลอดภัยฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ

จากนั้นก็มีผู้โพสต์เข้ามาในเพจกลุ่มไทยรัฐแจ้งข่าวแจ้งคลิปนะครับ
ระบุว่าเวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้าพฤษภาคม สามวัน
หลังจากที่เขาโพสต์ตามหากัน
มูลนิธิป่อเต็กตึงจุดหลักสองได้รับแจ้งให้ไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเป็นศพลอยน้ำในซอยเพชรเกษมหกสิบ
ช่วงสะพานข้ามคลองตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าเป็นผู้หญิง
คว่ำหน้าสวมเสื้อยืดสีดำกางเกงสแล็กขายาวสีดำ
ไม่มีเอกสารอะไรติดตัวไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
แล้วก็มีคนที่มาดูปรากฏว่ายาดของนางสาวอมิตาทองสมบัติ
ที่เขาประกาศตามหาเนี่ยเขายืนยันว่านี่คือนางสาวอมิตา
หญิงสาวที่หายไปจากห้องพักย่านเพชรเกษม๘๔
ผู้ตายทำงานเป็นลูกจ้างสถานพยาบาลเอกชนย่านบางแคร์
โดยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ระบุว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำขาดอากาศหายใจ
ทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจโทสหัสศรีทวีรองภูมิกับการสอบสวนสนหลักสองเจ้าของพื้นที่
บอกว่าจากการตรวจสอบสภาพศพคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสองวัน
ตามร่างกายไม่พบบาดแผลไม่มีร่องรอยการถูกฆาตกรรม
ตอนนี้กำลังรอผลการผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดจากนิติเวชโรงพยาบาลสุริราชนะครับ
ส่วนตำรวจก็ลงพื้นที่ไปสืบสวนหาข่าวไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่าง
เพื่อจะหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด เนี่ยค่ะจากเหตุการณ์นี้ล่าสุดคุณผู้ชมคะมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก อีกรายหนึ่งเขามาโพสต์ข้อความ
แล้วเขาก็บอกว่าคาดว่าน่าจะเป็นน้องสาวของผู้ตายอะค่ะ
ใจความของข้อความนี้เป็นแบบนี้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจเช็คกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆที่น้องแตงเดินผ่าน
เริ่มจากหอพักในซอยเพชรเกษม แปดสิบ
ตรงขึ้นไปตามถนนกาญจนาพิเศษฝั่งขาเข้า
จนถึงกล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ก็คือ
สะพานลอยก่อนถึงคลองบางจาก
กล้องตัวถัดไปก็คือที่เต็นต์รถมือสอง
ตรวจสอบแล้วไม่มีภาพน้องแตงเดินผ่านกล้องตรงเต็นต์รถมือสองนะคะ

จุดที่น้องแตงจมน้ำเนี่ยก็คือตรงคลองบางจาก
ติดกับถนนเพชรเกษมฝั่งเดอร์มอร์บางแคร์ค่ะ

ทีนี้ทางขั้นตอนสืบสวนเนี่ยค่ะ
ตำรวจอาจจะปิดคดีว่าน้องแตงกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
แต่ทางญาติทางคนสนิทบอกว่าเขาไม่เชื่อ

ก็เลยวอนขอความเมตตาจากพลเมืองดีค่ะ
ถ้าใครขับรถผ่านแถวนั้นนะคะ
ถนนกาญจนาพิเศษฝั่งเดอร์มอร์บางแคร์
เบี่ยงซ้ายเข้าถนนเพชรเกษม
ช่วงวันอังคารที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมประมาณ สองทุ่มสี่สิบห้า ถึง สามทุ่มสี่สิบห้า

ลองดูกล้องหน้ารถให้หน่อยได้ไหม

มีใครเห็นบ้างผู้หญิงผมยาว
ใส่เสื้อยืดสีดำกางเกงสแล็กสีดำ
สูงประมาณร้อยห้าสิบสามเซนติเมตรเดินตรงบริเวณตรงนี้เนี่ย
ใครพบเห็นแจ้งหน่อยได้ไหม ครับ
เนี่ยค่ะก็มีการโพสต์ลักษณะแบบนี้นะคะว่า
อยากจะให้ช่วยกันหน่อยก็ขอความเมตตาว่าแจ้ง
ทางญาติทางคนสนิทเขารอข้อมูลอยู่นะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าไม่มีเบาะแสตรงนี้เพิ่มเนี่ย
มันก็กลัวว่าจะจบคดีง่ายที่ว่าฆ่าตัวตายกระโดดลงคลอง
นี่ฮะแต่งกายรูปร่างก็ประมาณอย่างนี้
แต่ภาพที่ได้มาเนี่ยคือน้องเดินไปคนเดียว
เผื่อคนอื่นจะพบว่า
มีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมมีใครแถวนั้นอีกไหม
นี่นะฮะเพราะทางญาติเขายังติดใจสงสัยอยู่นะครับ
ทางญาติยาดของผู้ตายเพิ่มเติมนะครับ

บ้านอยู่ที่ตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

ก็พบว่าบรรยากาศเป็นไปอย่างเศร้าสลดแล้วครับ
วันนี้ครอบครัวก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจ
ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับ
ครอบครัวได้นำภาพของน้องแตงในชุด
เสื้อกราวที่ใช้สวมใส่ในการปฏิบัติงาน

เพื่อให้ทุกคนจะได้ระลึกถึงนะครับ
น้องสาวของผู้ตายนะครับ

อายุยี่สิบสองปีนะครับชื่อว่าน้องโมนะครับ
บอกว่าวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคม

จะเอามาลงทุนทำธุรกิจค้าขายออนไลน์

ไม่มีทีท่าว่าจะเกิดเหตุร้ายจะฆ่าตัวตาย
ครั้งสุดท้ายที่คุยกับพี่สาวเนี่ย

ของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม

บอกว่าหายจากหอพักไปตอนสองทุ่มสี่สิบ
น้องสาวบอกคุยตอนสิบหกนาฬิกาครั้งสุดท้าย
วันรุ่งขึ้นยี่สิบสามพฤษภาคม
โทรศัพท์ไปหาพี่สาวอีกครั้งหนึ่ง
ก็เพื่อจะพูดคุยตามปกติพี่น้องอะครับ
แต่โทรไปไม่มีคนรับสาย

เพราะว่าพี่สาวไม่เคยไม่เคยไม่รับโทรศัพท์แบบนี้
รวมถึงเพื่อนที่ทำงานที่สถานเสริมความงาม

ทุกคนก็คิดว่าสงสัยไปซื้อกับข้าว
เพราะว่าห้องพักสภาพก็ยังปกติดี
วันต่อมาก็ยังติดต่อไม่ได้

วันต่อมาก็ถึงขออนุญาตเจ้าของหอพัก

เพราะเกรงว่าจะมีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า

เจอของใช้ต่างวางอยู่ในห้อง
ทำงานก็วางทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ
ซึ่งมันผิดวิสัยของพี่สาวมาก
คุณผู้ชมคะทางคุณแม่ของน้องแตงผู้ตาย
คุณแม่รอยเยี่ยมทองสมบัติอายุ สี่สิบสี่ ปี
แม่ก็บอกแบบนี้ค่ะว่าคือตำรวจเนี่ย
จำลองเหตุการณ์ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดสุดท้ายที่เจอน้องแตงก็คือบริเวณหน้าแคมป์คนงานก่อสร้าง
ห่างจากหอพักไปกิโลหนึ่ง
จนมาเจอน้องแตงกลายเป็นศพลอยอยู่ในคลอง
ครอบครัวก็เลยไม่เชื่อว่าน้องแตงจะฆ่าตัวตายค่ะ
เพราะว่าการคุยกันระหว่างพี่น้อง
รวมถึงตัวน้องแตงเองก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับใครเลย
เพื่อนร่วมงานก็ไม่มีปัญหาแฟนก็ไม่มีปัญหา
ไม่ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองอะไร
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะคะ
เพราะว่าครอบครัวติดใจสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแตงค่ะ
สิฆ่าตัวตายได้ บ่มีปัญหาอิหยังว่าทั้งบ้านก็บ่มีปัญหาอิหยัง เลี้ยงเงินเลี้ยงทองลูกแม่ก็บ่ให้
ให้มีปัญหาจักเที่ยบ่เคยสิไปถามว่าเออมาซอยแม่แน่มีปัญหาหยัง
คนเดียวเนี่ยแน่นอนนะไม่ได้เอาโทรศัพท์ไม่ได้เอาอะไรไปนะครับ
แต่ญาติติดใจก็คือว่าจุดสุดท้ายที่ไม่เห็นน้องแล้วเนี่ย
มันเป็นหน้าแคมป์คนงานก่อสร้าง ค่ะ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทำไมน้องถึงเดินไปแถวนั้น
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ภาพหายไปเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปพยายามตรวจพิสูจน์กันต่อนะครับ
แต่ก็มีการเปิดเผยถึงภาพ
โพสต์สุดท้ายในสังคมออนไลน์ของน้องแตง
โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคม
ก่อนจะหายไปเมื่อ๒๒พฤษภาคมที่ตามหากัน
มีการโพสต์ข้อความระบุว่า
ยุคนี้เรารู้จักคนเยอะขึ้น

แต่รักใครลึกซึ้งยากกว่าเดิม
ก็มีคนเข้ามาแสดงความอาลัยกับการจากไปของน้อง

เดี๋ยวความคืบหน้าถ้ามีเราตามเพิ่มเติมให้

ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่ญาติเขายังติดใจสงสัยอยู่